พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงเช้าเผื่อหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ทราบกัน
สำหรับแฟนของสโมสรโอสถสภาถ้าดูบอลสมัยยุคเมื่อนานมาแล้ว
เมื่อสักประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับน่าจะเกินกว่าด้วย
ที่ยุคหนึ่งเราต้องนั่งรถเมย์ไปดูบอลที่สนามกลาง
บอลเตะต่อเนื่องกันหลายคู่แล้วก็ช่วงพักครึ่งก็จะมีตลกมาโชว์กัน
จริงยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นยุคที่สโมสรโอสถสภาก็ถือเป็นทีมยักษ์ใหญ่

ขับเขี้ยวกับการท่าเรือคือเป็นทีมองค์กรในยุคแรกของการก่อตั้งลีกนะครับ
ก็จะถือว่าได้ทีมพวกนี้แหละมาช่วยผลักดันวงการกีฬาของเรา
ล่าสุดนะครับสโมสรโอโสสภา
ซึ่งเป็นต้นคั่วแท้ของซูเปอร์พาวเวอร์นะครับ
ได้มีการขายสิทธิ์ให้กับสมาคมกีฬาจังหวัดมหาสารคามไปแล้ว
นามทีมที่ชื่อว่าสโมสรจำปาศรียูไนเต็ดนะครับ

พูดถึงทีมพวกนี้กันหน่อยสักนิดนึงให้เป็นความเข้าใจ
ตอนนี้ลีกบ้านเรามีทั้งหมดสี่ลีก
ทีมพวกนี้อย่างเช่นจำปาศรีเป็นทีมนอกหลีก
ก็คือไม่นับเป็นทีห้าแล้วกันเป็นทีมสมัครเล่น
หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือทีม ที ห้า แต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็ทีมนอกลีก ครับ
ก็คือพวกนี้เขาก็จะยกระดับตัวเองมาเล่นในหลีกอาชีพ
ซึ่งล่าสุดเขาก็ลงเล่นในหลีกสมัครเล่นเพื่อที่จะขึ้นมาในทีสี่
แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ไปตกลงโปรงใจที่จะซื้อขาดคือเทคโอเวอร์
ซึ่งล่าสุดซูเปอร์พาวเวอร์เนี่ยตกชั้นจากลีกสูงสุดก็คือทีหนึ่งลงมาทีสองในซีซั่นหน้า ใช่ครับแน่นอนเขามีปัญหาเรื่องของการเงินแล้วก็การบริหารทีม ผลงานนี่ไม่ดีมากๆเลย
ก็จะก้าวกระโดดเลยทีมจำปาศรีจะก้าวกระโดดจากนอกลีกมาเล่นในทีสอง
ทีเดียวเลยหลายขั้นมากนะครับเพื่อลุยศึกทีสองในปีหน้านะครับ
ซึ่งก็จะเปลี่ยนสนามย่าไปเล่นที่มหาสารคามด้วย
เพราะว่าเป็นทีมของจังหวัดมหาสารคามก็ถือว่าดีใจกับแฟนด้วยในต่างจังหวัดนะครับ
ที่จะมีโอกาสได้เจอกับหลายทีมชั้นนำในลีกที่สูงกว่านะครับที่ตัวเองเล่นอยู่
ก็ต้องรอการอนุมัตินะครับจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่ปัญหากับเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่จบสักทีเดียว
เพราะว่าล่าสุด รณชัยรังสิโยกองหน้าของซูเปอร์พาวเวอร์นะครับ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก ออกมาเรียกร้องเงินค่าเหนื่อยที่สโมสร

เมื่อวานนี่แหละบอกว่าถ้าเงินเดือนออกเหมือนข่าวก็คงจะดี
ครับก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ท่านผู้ใหญ่ครับก่อนที่จะย้ายไปไหน
กรุณาเอาเงินมาเคลียร์พวกผมก่อนด้วยครับ
พวกผมจะแย่งข้าวสุนัขแล้วก็จุดแล้วกันนะครับ
พวกผมจะแย่งข้าวสุนัขกินกันอยู่แล้วครับ

อันนี้ก็คือถามไปแล้วถามไปทางประธานสโมสรของทีมจำปาศรี
ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นว่าที่เจ้าของใหม่แล้วกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกนักเตะพวกนี้มาคุยก็คงจะต้องอยู่ในแผน
ใครมีสัญญาหรือว่าใครหมดสัญญาก็พูดคุยกัน
แต่ว่าไม่ได้ทอดทิ้งเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องนี้ให้นะครับ

แต่เท่าที่ฟังจากรณชัยเนี่ยไม่ใช่ฟังสิอ่าน

ก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่เพียงแค่เดือนสองเดือนอาจจะมากกว่านั้น

จะติดค้างเงินแต่ละคนเท่ากันไหมถ้าเคลียร์ได้ก็ดีนะครับ
แต่แน่นอนถ้าจะให้เจ้าของใหม่เขามาเคลียร์เนี่ยถ้าเขาเคลียร์ให้ถือว่าใจก็ถึง